นี้นะคะอากาศเย็นพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันสักหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นดอยสูงมีดอกไม้สวย
พาคุณผู้ชมไปนั่งรถไฟชมดอกไม้กันหน่อยนะคะ
ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เป็นรถไฟจิ๋ว ไม่ต้องเดินเองค่ะ จะได้ไม่เมื่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาจะมีจุดต่างให้จอดเพื่อที่จะลงไปถ่ายรูปกันได้นะคะ
คือเดิมเขาบอกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวผจญภัย
แต่ช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาไม่ได้
รายได้กลายเป็นศูนย์ก็เลยปรับปรุงใหม่ซะเลยค่ะ
เพิ่มดอกไม้เข้าไปแล้วก็มีร้านอาหารกลางสวน
มีร้านกาแฟด้วยเขาบอกว่ากาแฟของเขาคั่วเองชงเอง
แล้วก็มีการสร้างรางรถไฟขนาดเล็กให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนั่งชมไม่ต้องเดินค่ะ
รถไฟจิ๋วนะคะจะรับนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังสวนดอกไม้
มีฟาร์มแกะด้วยมีฟาร์มกระต่ายด้วยพื้นที่รวมประมาณเจ็ดไร่
เด็กน่าจะชอบนะคะถ้ามีสัตว์แบบนี้นะคะ
ชอบค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองไป
ลองไปนะคะเอาเป็นคนเชียงใหม่ด้วย
เส้นทางที่รถไฟเล็กเคลื่อนผ่านมีลำธารมีสะพานเหล็กชื่อเจินนั่งเจ้า
มุ่งหน้าสู่สวนดอกไม้เป็นดอกหงอนไก่สีแดงเต็มทุ่งไปหมดนะคะ
และสะพานเนี่ยจะคล้ายๆสะพานซูตองเป้ให้เดินชมดอกไม้ด้วย
มีการประดับตุงล้านนาสวยงามและก็จะมีการจุดหยุดจอดที่สถานีปลายทาง
ชื่อว่าชาญชาลาพบรักให้นักท่องเที่ยวได้เดินแล้วค่ะทีนี้
นั่งมาสักพักต้องเดินแล้วนะคะลงไปถ่ายภาพดอกไม้
รวมถึงนั่งรับประทานอาหารด้วยค่ะ
สะพานชื่อน่ารักอะเจิญนั่งเจ้าก็เชิญนั่งค่ะ
เจิญนั่งเจ้าแล้วดูอาหารน่าทานด้วยนะ
ต้องไปเที่ยวแล้วล่ะที่เที่ยวใหม่บุกเบิกนะคะ
ไปดูที่ท่าเรือโบราณริมกว้านพะเยาบ้างค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดพากันนั่งเรือพายไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อศิลา
เป็นหลวงพ่อศิลาโบราณเลยนะคะอายุร่วมห้าร้อยสี่สิบห้าปี
ที่วัดติโลกอารามนะคะติโลกอารามอยู่กลางกว้านพยาว
วันนี้ตรงกับวันพระแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลก่อนวันสิ้นปี
นักท่องเที่ยวก็เลยเดินทางไปไหว้ขอพรกันคึกคักทีเดียวนะคะ
เพราะว่าอากาศกำลังดีค่ะเขาบอกว่ากำลังเย็นหนาวนะคะ
ส่วนภาคอีสานไปดูภาคอีสานที่ศรีสะเกษค่ะ
อากาศก็เย็นอยู่นะคะแล้วมีหมอกตอนเช้าด้วย
บรรยากาศการท่องเที่ยวส่งท้ายหยุดยาววันรัฐธรรมนูญ
ที่จุดชมวิวผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
อำเภอกันทรลักษณ์ก็เลยคึกคัก
นักท่องเที่ยวไปชมทิวทัศน์ชมตะวันขึ้นเนี่ยเนี่ย
ตะวันขึ้นสามแผ่นดินเลยนะสวยงามมาก
แล้วก็มีภาพแกะสลักนูนต่ำภาพเก่าแก่สถูปคู่โบราณ
วัตถุโบราณอายุกว่า พันห้าร้อย ปี
นักท่องเที่ยวเขาก็จะสัมผัสอากาศเย็นอากาศหนาว
ไปดูทะเลหมอกอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
คือไปแล้วไปเติมพลังก่อนกลับมาทำงานนะคะเนี่ยดูดิ

ใกล้บ้านดิฉันนะคะจุดนี้ผาหมออีแดงใช่ไหมแต่ดิฉันไม่เคยไปเลย

ปิดท้ายที่พี่มายนครราชศรีมาค่ะจุดนี้นักท่องเที่ยว
เขาไปชมความสวยงามของอุทยานไสงาม
ตั้งอยู่บนพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดอำเภอพิมาย
ช่วงหน้าฝนเขาบอกว่าต้นไสจะแผ่กิ่งก้านสาขาสวยงาม
พอเข้าฤดูหนาวช่วงเช้าอุณหภูมิ
โอ้โหกำลังเย็นแต่ไม่หนาวมากนะคะ
เย็นเฉยนะ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
มีหมอกปกคลุมอุทยานไซครอบคลุมพื้นที่ สองหมื่นห้าพัน ตารางฟุต

เพราะว่ารากไซพันเกี่ยวกันแบบนี้
มองหาต้นกำเนิดไม่เจอหรอกค่ะมันซับซ้อน
ผสานกันเป็นโครงข่ายขนาดยักษ์
ลักษณะเหมือนใยแมงมุมและอายุประมาณสามร้อยห้าสิบปี
ยิ่งในช่วงฤดูหนาวต้นของไทรงามเนี่ยจะแตกใบอ่อนเขียวขจี
เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปที่สวยมาก
ทำให้แต่ละวันจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว
เดินทางมาเที่ยวชมอุทยานไสงามกันอย่างคึกคักค่ะ
ดิฉันเคยไปสวยจริงคือมันเป็นโพรงใหญ่เลย
แล้วเราก็จะเห็นรากไซเต็มไปหมดเลย
เป็นลักษณะเหมือนโพรงต้นไม้ ค่ะอ่า